คุณผู้ชมค่ะเช้าวันจันทร์แบบนี้ราคาสินค้าต้องมีปรับเปลี่ยนแน่เลย
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมแต่สะโพกไก่ค่ะ
ปรับราคาขึ้นมาอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองค่ะมาดูราคาของผักกันบ้างว่ามีอะไรปรับขึ้นลงบ้างนะคะ
ผักบุ้งจีนค่ะ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวลูกละ แปด บาทนะคะ แต่อันนี้เป็นลูกใหญ่นะ
มะนาวไซส์ใหญ่ลูกละแปดบาทผักชีไทยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทส่วนพริกจินดาแดงวันนี้อยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ